ก็มีคำยืนยันจากพลเอกประวิตรวงสุวรรณที่ระบุว่า
ยังไงแล้วเจ้าหน้าที่ต้องสามารถเข้าไปตรวจค้นได้ทุกจุดในวัดพระธรรมกาย
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่ายังไม่ยกเลิกการใช้มาตรา สี่สิบสี่
ตราบใดที่ยังไม่สามารถนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้
เราไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีประเด็นนี้กันค่ะ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะที่ระบุว่า
หมายค้นจะมีกำหนดเวลาภายในเจ็ดวัน

แต่ยังมีคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ที่สามารถควบคุมพื้นที่ต่อไปได้ค่ะ
ส่วนเรื่องการตรวจสอบพระสงฆ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวว่าเป็นพระจริงหรือไม่นั้น
เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการตรวจสอบอยู่
เพราะว่าไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเนี่ยนะไม่มีนะครับ แล้วตอนนี้เราก็พยายามที่จะไม่ให้มีการกระทบกระทั่งกัน ไม่ให้เข้าใกล้กันอยู่แล้วนะครับ พลเอกประวิตรก็ยังกล่าวถึงกรณีที่มหาเถรสมาคมหรือมสประชุมเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ดูแล
ซึ่งก็ตกลงกันแล้วว่าวัดพระธรรมกาย ตัวแทนมศ และกรมสอบสวนคดีพิเศษ
จะเป็นผู้เข้าไปดูในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งทางวัดพระธรรมกายก็เห็นด้วย
ดังนั้นเมื่อตกลงกันได้ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีค่ะ
และหากไม่พบพระธรรมชโยก็จะดำเนินการบริหารจัดการวัดพระธรรมกาย
ก็จะต้องดูกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ซึ่งเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของมสค่ะ